มีเหตุการณ์คนร้ายใส่เสื้อผ้า
เป็นชุดพนักงานร้านไก่ย่างชื่อดัง
บุกเข้าไปที่ร้านทองที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

หนีไปกบดานสิบสองวันสุดท้ายตำรวจทำงานดีครับ
แต่ไม่รู้ว่าติดโควิดหรือเปล่านะ

เวลาเราไปสั่งไก่นะ นี่เขาใส่แบบนี้แหละ นะ อ่า ครับ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคือผู้ชายคนนี้นะนี่มีหมวกใช่ไหม
แล้วก็มีเสื้อมีผ้ากันเปื้อนหมวกนี่โลโก้ชัดเจน
แล้วก็เอาปืนจุดสามแปดไปจี้สร้อยคอเป็นสร้อยทองจากห้างทอง
แล้วก็เขามีปืนอยู่เขาก็เลยเอาปืนเนี่ยนะยิงใส่ ยิงใส่ประตูกระจก นะคือร้านทองเขาจะเป็นประตูอัตโนมัตินะ ล็อกเลย ล็อกเลยนี่มีปืนใช่ไหมล็อกใช่ไหม นี่ยิงเลยฮะปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยกระแทกทะลุกระจกออกไปเลยนะหนีออกไปได้ ใช่ ใช่ค่ะ อืม

นัดได้คุณผู้ชมนะฮะแล้วประตูก็แตกเลยนะแล้วตัวไอ้
คนร้ายคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์สกูปปี้สีขาวไม่ติดแผ่น
ป้ายทะเบียนหลบหนีไปทางอำเภอปากพนังแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ไปยังถนนเทิดพระเกียรติแล้วก็หนีหายไป ตำรวจชุดสืบสวน
สพชำเมาของนครศรีเนี่ยนะร่วมกับตำรวจสืบสวนของจังหวัด
นะแล้วก็ตำรวจสืบสวนภาคแปดเร่งสืบแกะรอยจากอะไรนี่
คือวงจรปิดนะฮะเขาเช็คเส้นทางว่าหลบหนีเส้นทางไหน
แล้วก็ได้ข้อมูลจากใบหน้าแล้วก็รถ ทราบชื่อคือนาย
รณชัยชัยมุกหรือว่าในโอ๊คอายุยี่สิบห้าพื้นเพก็เป็น
ชาวนครศรีธรรมราชนี่แหละครับนะตำรวจก็รวบรวม
หลักฐานกันอยู่นะฮะแล้วก็ขออำนาจศาลแล้วก็ออกหมายจับ
นายรณชัยนะฮะติดตามกันอยู่ไปที่บ้านที่อำเภอปากภูน
ก็ไม่เจอตัวแต่ไปเจอรถที่ก่อเหตุจอดอยู่อ้าวนี่
ชัดเจนแล้วฮะใบหน้าของผู้ก่อเหตุนะฮะทีนี้เจ้าของ
รถเขายืนยันว่าตัวเขาไม่เกี่ยวข้องนะคุณผู้ชม ครับ
นะฮะแต่นายคนนี้โอ้หน้าตาดีนะฮะไปยืมรถเข้ามาแล้วก็
ไปก่อเหตุแล้วเอารถไปคืนแล้วก็หลบหนีไปที่บ้าน
แม่ที่กระทุ่มแบนที่สมุทรสาครนะฮะพอได้ข้อมูลแบบนี้
ตำรวจก็ตามมาที่บ้านของแม่เขานะฮะที่สมุทรสาคร
ไปจับกลุ่มได้ที่บ้านแม่ครับพร้อมของกลางนะมี
ปืนกางเกงยีนที่ใส่วันก่อเหตุหน้ากากผ้าหน้ากากที่
ใส่เนี่ยนะฮะแล้วก็สร้อยคอเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสัก
สองเส้น ตอนวันที่กระโดดชนกระจกมาพี่เคยสงสัยนะว่า
มันบาดเจ็บป่ะไม่ดูเหมือนไม่เจ็บเนอะ
เพราะกระจกมันเป็นกระจกนิรภัยนะฮะก็แตกเหมือนเหมือน
ข้าวโพดแล้วเนอะมันก็เลยไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะฮะ
ทีนี้แต่ว่าตำรวจเขาต้องสอบส่วนว่าเอ๊ะทำไมทองเหลือแค่
สองเส้นแล้วที่เหลือเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะฮะสุดท้ายเนี่ย
ก็ส่งตัวมากลับมาที่นครศรีแล้วก็ดำเนินคดีตาม
กฎหมายต่อไปนะฮะหมดอนาคตเลยนะครับ